คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ติดตามการวิเคราะห์เรื่องราวในขีดเส้นใต้เมืองไทย

วันนี้พูดถึงเรื่องของชาวสวนลำไยที่เดือดร้อนอย่างหนักนะฮะ
จ้างเก็บก็ไม่คุ้มต้องปล่อยเน่าคาต้นแล้ว
บางรายต้องโค้นต้นเอาไปทำอะไรรู้ไหมคุณ

รัฐบาลจะช่วยเหลือเยียวยาชาวสวนลำไยอย่างไร
ติดตามจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

เรื่องความทุกข์ของเกษตรกรเนี่ย
ผมบอกว่า อยู่อย่างเดียวเท่านั้นความหวังของเขาคือราคาพืชไร่
ปีไหนที่ราคาพืชไร่ พอใช้ได้เขาก็อยู่กันได้
ปีไหนราคาตกต่ำมาก เขาอยู่กันไม่ได้
คนกินเงินเดือนเนี่ยเดือนนี้เงินหมดเดือนหน้ายังได้รับเงินเดือน
แต่ชาวสวนชาวไร่ชาวนาเนี่ยปีหนึ่งมีรายได้หนเดียว
ปีนี้เรื่องของลำไยหนักอีกแล้ว
แล้วที่หนักเพิ่มเพราะว่าค่าปุ๋ยมันแพงขึ้นค่าจัดเก็บมันแพงขึ้น
เราก็ได้เห็นหัวข่าวว่าชาวสวนแทบกระอัก ลำไยราคาร่วงหนัก
บางรายตัดใจปล่อยเน่าขายทิ้งทั้งต้นยกสวน
อย่างที่คุณบุ๊คบอกเมื่อสักครู่
คือบางรายเนี่ยขายให้พ่อค้าค้นไปทำฟืนเลยครับ
อันนี้ข่าวจากสื่อทีนี้ที่มาร้องเรียนกับผมโดยตรงก็มี
โทรมาปรับทุกข์ก็มีแล้วบอกว่าช่วยถามกระทรวงพาณิชย์ให้หน่อยสิครับ
ว่าจะช่วยชาวสวนลำไยได้ยังไงอ้าว ได้เลยครับ
ทีมงานติดต่อไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
รองนายกรัฐมนตรีจุลินลักษณะวิสิทธิ์อยู่ในสายแล้วนะครับ
สวัสดีฮะท่านรัฐมนตรีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับผม
ในสภานะครับอาจจะมีเสียงรบกวนการอภิปรายนิดหนึ่งครับ
ชัดเจนดีครับ ตกลงมีแนวทางจะแก้ปัญหาราคาลำไยได้มั่งยังไงได้มั่งครับ
ความจริง ลำไยเนี่ยมีสองแบบนะครับภาพรวมคือหนึ่งลำไยช่อ กับสองลำไยลูกร่วง ลำไยร่วง
ลำไยช่อก็มีสองแบบสำหรับการส่งออกกับที่เรียกว่ามัดปุ๊กขายในประเทศ

อันนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับปีนี้เนี่ยราคาเนี่ยดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลยครับ
อืมอืม อืม เพราะว่าเกรดส่งออกเนี่ยราคาช่วงนี้เนี่ยดีกว่าปีที่แล้ว ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์

แล้วก็สำหรับเกรดมัดปุ๊กทั่วไปเนี่ยก็ราคาดีกว่าเนี่ยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ
สำหรับในประเทศอันนี้คือภาพรวมนะครับ
แต่ว่าที่มีปัญหาคือลำไยลูกร่วงนะครับ
ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าปีนี้เนี่ยฝนมันตกชุกมากแล้วก็ทำให้คุณภาพเนี่ยมันต่ำลงมา

ประกอบกับ ลำไย ลูกร่วงเนี่ยเราส่วนใหญ่เอาไปทำ ลำไยอบแห้งนะครับ

แล้วก็ปรากฏว่าโรงอบแห้งของไทยเนี่ยชะลอการรับซื้อ
เพราะว่าปีที่แล้วสต๊อกของไม่เยอะเลยครับแล้วก็ยังเหลืออยู่มาก
จีนก็ชะลอการรับซื้อเพราะว่าซื้อลำไยอบแห้งเราเก็บสต็อกปีที่แล้วไว้เยอะ จะเห็นว่าตัวเลขส่งออกนิดเดียวครับจะเห็นภาพเลยครับครับ เดี๋ยวขอ
เดือนแรกของปีนี้เนี่ยเราส่งออกลำไยอบแห้งไปจีนเนี่ยบวกถึงเก้าสิบ

เท่าตัวเพราะฉะนั้นมันก็เลยประดังกันเข้ามานะครับเป็นปัญหาทำให้ราคามันหล่นลงมา
อันนี้ที่ราคามันติดลบลงมา ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้อยู่ครับตอนนี้ครับ

ตอนนี้เนี่ยราคามันขยับขึ้นมาเพราะว่า
กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเข้าไปใช้วิธีในการ
เอาเงินปชกลงไปช่วยครับสองร้อยกว่าล้านบาท
โดยให้โรงอบเนี่ยลงไปช่วยรับซื้อหนึ่งแสนตัน
แล้วก็มีจุดรับซื้อทั้งหมด สี่ร้อย จุด
ที่ดำเนินการอยู่ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ในขณะนี้นะครับ
ก็ทำให้ราคามันปรับดีขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้วครับ
สำหรับตัวที่มีปัญหานะครับ
เอาเป็นว่าแนวโน้มดีขึ้น ครับผมครับผมเพราะว่า แนวโน้มดีขึ้น
ครับโดยภาพรวมราคาผลไม้อื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์เข้ายื่นมือเข้า
ในช่วงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มีอะไรที่ยังกังวลอยู่ไหมครับนอกจากเรื่องลำไยมีอะไรที่ประสบความสำเร็จ
ลำไยเนี่ยเป็นเรื่องของผลไม้ที่มีมาล่าแล้วนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่เมษาถึงมิถุนาคน

เพราะว่าเดิมเนี่ยตลาดใหญ่เราคือจีน
แต่ว่าจีนเนี่ยมีปัญหาเรื่องด่าน

ปรับให้หันมาส่งทางเรือมากขึ้น
กับสมาคมผู้ส่งออกสินค้าทางเรือ
แล้วก็เกษตรกรลงผู้ส่งออกทั้งหมด
เราปรับมาหาเที่ยวเรือให้

เช่นหมอนทองภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ
ปีหกสี่เนี่ยร้อยสิบเจ็ดบาท
มาปีนี้เฉลี่ยร้อยสี่สิบกว่าบาท
ราคาดีขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้นี่ก็เหมือนกันครับ
หมอนทองเนี่ยราคาบวกขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มังคุดผิวมันเนี่ยบวกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์

เงาะโรงเรียนบวก ร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์

แล้วก็สับปะรดภูแลนี่ก็บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของภาคเหนือ

ลิ้นจี่จักรพรรดิบวก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกรดบี
มะม่วงน้ำดอกไม้บวกร้อยเปอร์เซ็นต์ราคา
มะม่วงคละบวกเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็เป็นราคาที่มันปรับดีขึ้นมาก

แล้วก็ใช้ปัญหาเชิงลุกเข้าไปแก้ปัญหาระบบการขนส่ง
ทำให้ตัวเลขการส่งออกผลไม้หกเดือนแรกปีนี้นะครับ
เพิ่มไปแตะแสนสองหมื่นล้านบาทครับทั้งหมด ตลาดตลาด
ตลาดจีนเนี่ยผมดูในโลกออนไลน์
เขาก็ส่งข้อมูลลุยเรื่องนั้นเรื่องนี้มีปัญหาอะไรเยอะ
ฟังที่เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจก็โอ้เห็นมีปัญหาอะไรเยอะ
จริงแล้วเราเราคลี่คลายไปได้มากน้อยแค่ไหน
คลายเยอะเลยครับมันมีปัญหาเฉพาะการส่งออกทางบก
เพราะว่าจีนใช้นโยบายซีโร่โควิดคือตรวจโควิด เข้มข้นมาก อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเรานำส่งออกผลไม้ทางบกไปเนี่ย
เราต้องผ่านลาวถูกไหมครับแล้วก็ไปผ่านเวียดนาม
แล้วก็ไปเข้าทางด่านจีนเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย
จะต้องตรวจเข้มแล้วก็รถติดแล้วก็เดี๋ยวปิดปิดเดี๋ยวเปิด
เพราะฉะนั้นเป็นอุปสรรคมากถ้าจะไปทางลาวทางซ้ายมือ
ก็ต้องไปทางเชียงของแล้วก็ไปทางด่านโมฮัน
ตรงนั้นก็บ่อเต็นก็ติดปัญหาเรื่องเดียวกัน
ผมถึงปรับระบบการขนส่งมาใช้ทางเรือมากขึ้นไงครับ
เพราะฉะนั้นเลยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งครับ
ทำให้ระบายผลไม้ไปจีนได้คล่องตัวมากปีนี้
ตัวเลขราคามันถึงเขยิบขึ้นมาเยอะครับ
ทีนี้เรื่องราคาสินค้า ที่กำลังจ่อขอขึ้นขอปรับกันอยู่เนี่ย
ภายในเดือนสิงหาคมนี้มีอะไรบ้างที่จะต้องยอมให้เขาขึ้นราคา
ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่เช่นพวกมาม่าไว ยำอะไรพวกนี้นะครับ
ก็อั้นมาเยอะแล้วทีนี้เขาขอขึ้นมาซองละสองบาท

ตอนนี้คอนอก็ช่วยดูอยู่ครับว่าจะทำอย่างไรให้มันสมดุลที่สุด
คือปรับน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
จาก เจ็ดสิบ บาทลงมาเหลือ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ก็มี
และอาจจะมีปรับลดลงไปอีกนะครับ
อันนี้ก็ปุ๋ยบางตัวนี้ก็เริ่มปรับลดลงครับ
เช่นยูเรียนะครับแต่ว่าบางตัวก็ยังอยู่ในระดับที่ยังสูงอยู่
เพราะว่าราคาแก๊สธรรมชาติมันยังไม่ปรับลดลงมามาก
เพราะว่าราคาแก๊สธรรมชาติในช่วงไม่กี่เดือนมาเนี่ยมันขึ้นไปถึง ร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ราคาเพิ่มขึ้นในตลาดโลก และปุ๋ยพวกนี้ทำจากแก๊สธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมัน
ขนส่งด้วยน้ำมันมันก็เลยประดังกันเข้ามา
เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยฟังเรื่องนี้มา แล้วก็ผมก็สงสัย ผมเคยเดินไปตรวจในร้านขายของด้วยตัวเองเลยครับ
หยิบสุ่มมาสิบยี่สิบชิ้นแล้วให้มันชั่งตรงนั้น ปรากฏว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้ตรงหมดทุกอัน อืม
เพราะว่าเขาก็เกรงกลัวกฎหมายเหมือนกันถ้าสมมุติว่ามาทำอย่างนี้เนี่ยก็กระทบกับการผลิตโรงงาน
และจะถูกดำเนินคดีถึงขั้นมีโทษหนักเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้ ไม่น่าจะเกิด ครับ
ยกเว้นว่าเขาปรับปริมาณและปรับราคาลงมา
แต่ถ้าแจ้งว่าสองร้อยกรัมแล้วก็ใส่ไปแค่ร้อยห้าสิบกรัมถ้าอย่างนี้ผมยังไม่เจอนะครับ
แต่ถ้าใครเจอเนี่ยกรุณาช่วยแจ้งหน่อยหนึ่งห้าหกเก้า เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็ตรวจตราตลอดนะครับ
จังหวัดทีมงานเราก็ลงตรวจพื้นที่ทุกวันนะครับ ครับ
สุดท้ายมีคนถามมาว่าคราวที่แล้วรถรถขายของถูกเคลื่อนที่ไปที่โน่นที่นี่
คนก็ พอได้พึ่งพาอาศัยได้เยอะ ตกลงจะทำใหม่ไหมครับ
ก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มลดยี่สิบครับพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน
ก็จะลดราคา สาม สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
จะเริ่มสัปดาห์ปลายสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยครับ
กระจายไปทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ที่จะเป็นคารวานเคลื่อนที่ขายของถูกไป
ซึ่งเราทำมาสิบเก้าล็อตแล้วนี่จะเป็นล็อตที่ยี่สิบ
แล้วก็ข้าวสารถุงก็ปรับราคาลดลงมามีการจัดรายการร่วมกันที่ปั๊มน้ำมันต่าง
เพราะเพิ่ง หมดไปเมื่อสามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับ
นี่ผมสั่งว่าเดี๋ยวถ้าถ้าลดได้เนี่ยก็ขอให้ทำเพิ่มอีกครับ
ก็หนักใจที่สุดก็คือเรื่องราคาสินค้าเนี่ยครับ
ทำให้ราคาน้ำมันราคาแก๊สมันเพิ่มสูงขึ้นมา
และกลายเป็นต้นทุนการผลิตการขนส่งนะครับ
ก็เลยก็เลยผู้ประกอบการก็พยายามขอขึ้นราคา
นี่ขอปรับมาเป็นปีแล้วนะครับเราพยายามตรึงราคาไว้
แต่ว่าถ้าตัวไหนที่อั้นไม่อยู่จริงเดี๋ยวจะทำให้หยุดผลิตและของขาดเนี่ย

แล้วก็ถ้าวันไหนต้นทุนมันลดลงมาก็ต้องปรับลดกลับลงมา
ผมยืนยันกระทรวงพาณิชย์จะเข้าไปดูครับ
ถ้าถึงเวลาต้นทุนลดแล้วราคาก็ต้องปรับลดครับ
เหมือนน้ำมันปาล์มเหมือนเหมือนปุ๋ยบางตัว
ที่พอต้นทุนนำเข้าต่างประเทศมันลดมันก็ต้องลดราคาลงมา

ขอกลับมาเรื่องใหญ่อีกทีเรื่องปุ๋ย
เรื่องปุ๋ยเนี่ยแนวโน้ม เราจะหาทางออกยังไง
เรื่องไอ้เรื่องผลกระทบจากสงครามยูเครนเรารู้แล้วว่าปุ๋ยปุ๋ยแม่เนี่ยมันเข้ามา

เราพยายามจะแก้ปัญหาด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้

แนวทางก็คือปุ๋ยมีปัญหาสองข้อครับ
หนึ่ง ราคามันสูงขึ้นเพราะว่าแก๊สราคาแพงมาก

อันนี้มันหนีไม่พ้นครับทั้งโลกเลยครับเจอเหมือนกันหมด
แต่ข้อสองคือปริมาณปุ๋ยขาด

เพราะฉะนั้นการบ้านข้อแรกนี่ยังไม่หนักเท่าการบ้านข้อที่สอง
เพราะว่าถ้าปุ๋ยขาดนี่จะเป็นปัญหามาก
เราก็พยายามตึงราคาปุ๋ยในช่วงเวลาที่ผ่านมา
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอตรึงมากไม่ให้ขึ้นราคาเนี่ย

เพราะว่าผู้นำเข้าลดการนำเข้าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองสามเดือนติดต่อกัน
ผมก็เลยต้องปรับโครงสร้างราคาใหม่
สอดคล้องกับต้นทุนมากขึ้น
ทำให้ปริมาณปุ๋ยเริ่มเข้ามา
แล้วก็ขณะเดียวกันผมก็จัดให้ผู้นำเข้าปุ๋ยของเรา
เพราะเราต้องนำเข้าปุ๋ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

ซึ่งเป็นบริษัทผู้ส่งออกปุ๋ยรายใหญ่
แล้วเขาจะขายเราราคามิตรภาพ
ตอนนี้เจรจากันไปเราตั้งเป้าจะนำเข้าแปดแสนตัน ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้นำเข้ามาได้สามแสนกว่าตันแล้วครับ
อันนี้ก็มีส่วนช่วยแก้ไม่ได้แก้เรื่องราคานะครับ

เป็นหลักประกันว่าปุ๋ยจะไม่ขาดครับ
แล้วก็เจรจารัสเซียอยู่ตอนนี้ที่จะนำเข้าปุ๋ยราคาพิเศษมา
แต่ยังติดปัญหานำเข้าไม่ได้นะครับ
ถ้าจะให้ประเมินการจ่ายเงินมีปัญหา
ถ้าจะให้ประเมินรัฐมนตรีบอกกับชาวไร่ชาวนาซิว่า
อดทนอีกกี่เดือน
จากนี้ไปราคาปุ๋ยมันถึงจะดีขึ้นปุ๋ยไม่ขาด

มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์โลกด้วยคือสงครามรัสเซียยูเครน
เพราะถ้าหากว่ามันเบาบางลงมาแล้วก็หยุดเมื่อไหร่
สถานการณ์มัน จะช่วยผ่อนคลายได้มากครับทั้งโลกเลยครับเหมือนกันหมดครับ
ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในส่วนหนึ่งของโรค
มันก็ได้รับผลกระทบผมเห็นใจครับ
เพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาเราซึ่งพยายามเข้าไปช่วยดูรายได้เกษตรกร
ทำให้พืชเกษตรราคาดีขึ้นมาชดเชยราคาปุ๋ยที่มันแพงขึ้น
ซึ่งพืชเกษตรเนี่ยต้องยอมรับว่าราคาดีทุกตัวนะครับไม่ว่าข้าว
ตอนนี้ข้าวเปลือกเนี่ยก็ไป เก้าพัน เก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยฮะราคาดี เอาละครับได้แล้วครับ
ได้ครับแต่ว่าสุดท้ายเรื่องปุ๋ยปลอมต้องเด็ดขาดนะท่าน อย่าให้มี
ครับ ครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่หน่วยงานดูแลมาตรฐานปุ๋ยจะต้องไปดำเนินการต่อไปครับ เอาละครับ
ขอบพระคุณนะฮะท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับขอบพระคุณท่านครับ ครับขอ
เอาละหวังว่าชาวไร่ชาวนาโดยเฉพาะชาวสวนลำไย
ฟังแล้วน่าจะอุ่นใจได้มากขึ้นค่อยๆดีขึ้นครับ